บ้านเกาะกวางตอนนี้ไม่ได้เกาะกวางแล้วเกาะตู้แช่ลอยอยู่กลางทะเล
อานัทไปทำอะไรมาก็อานัทเอาเรือหางยาวออกไปหาปลาตรงเกาะเหลาฮัง
คุณผู้ชมบางคนไม่รู้จักเกาะเหลาฮังใช่ไหมนึกสภาพเกาะห้อง
เกาะห้องเนี่ยเป็นเกาะที่ดังของภูเก็ตแล้วเกาะเหลาฮังน่ะก็อยู่ใกล้กับเกาะห้องเลย
ขออภัยคุณผู้ชมเกาะห้องเป็นเกาะดังของกระบี่ไม่ใช่ภูเก็ต
เกาะเหลาฮังก็อยู่ใกล้กับเกาะห้องเลย

ก็มองหาสิว่าตอนนั้นจะเกาะอะไรจะคว้าอะไรได้บ้าง
คือไอ้ตู้ที่เขากล่าวว่าพอไปหาปลามาจะเอามาแช่ในนี้
ถูกแล้วเนี่ยพอตู้เย็นมันลอยได้แบบนี้
ตัวอานัทเขาก็เกาะตู้เย็นนี่แหละ
กะว่าจะใช้ตู้เย็นเป็นที่หนีตายเอาชีวิตรอด
ลอยอยู่แบบนี้หกชั่วโมงค่ะ
แล้วโบกไม้โบกมือยกแข้งยกขา
พยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
เรือประมงชาวบ้านเขาผ่านมาเจอ
แล้วก็ช่วยนายอานัทขึ้นเรือมาได้แบบปลอดภัยนะคะ
ถือว่าเป็นชาวประมงที่ดวงแข็งเลยแหละ

ผมเอาเรือไปวางเบ็ดราว
ตรงเกาะเหลาฮังไปคนเดียวนั่นแหละ

แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละทะเลไว้ใจไม่ได้จริงคุณผู้ชม
มีคลื่นใหญ่ซัดเข้ามาข้างเรือ
เรือผมก็เสียการทรงตัวสิน้ำมันก็กระฉอกเข้ามา

เรือก็ค่อยจมค่อยจมค่อยจมลงค่ะ
แล้วรอบตัวผมมองไปมีอะไรอะ
มีแค่ตู้เย็นนี่แหละ เขาถึงเรียกไงว่าน้ำแข็ง
คืบก็ทะเลศอกก็ทะเล
มองไปไหนก็เวิ้งว้างไปหมด
แล้วถ้าไม่มีไอ้ตู้นี้ช่วยชีวิตทำไงวะเนี่ย

อยากรู้ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้

จินตนาการซิถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเรือ
แล้วมันเกิดเหตุฉุกเฉินแบบที่เราไม่คาดคิด
หรือเราจะต้องไหว้ท่าไหนหรือเราจะต้องทำยังไง
เนี่ยค่ะพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เอาเป็นว่าตัวนายอานัทเขาตั้งสติได้แหละ
เขาก็เกาะตู้เย็นลอยอยู่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
มีเรือประมงผ่านมาช่วยไว้
แต่ตอนนี้ผมลำบากเหลือเกิน
เอาทำไมอานัทก็ช่วยขึ้นฝั่งมาได้แล้วรอดปลอดภัยแล้ว
ก็คิดดูสิเรือที่ผมใช้ออกไปหาปลามันจมลงไปในทะเลแล้วอะ

ผมไม่มีภาษณะ

ในการประกอบอาชีพผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงแล้ว
ผู้ใหญ่สมศักดิ์ค่ะเห็นลูกบ้านเดือดร้อนแบบนี้ก็ไปให้กำลังใจนะ
ระดมทีมเลยเอาเรือไปช่วย
เบื้องต้นนี้ค่ะเห็นไหมคะที่ยื่นซองให้
ผู้ใหญ่เขาก็มีการเอาเงินส่วนตัวแล้วผู้ใจบุญก็สมทบมาอีกจำนวนนึง
รวมถึงฝ่ายปกครองช่วยเหลือนายอานัทไปก่อน
เผื่อจะรวมแล้วถ้าเกิดว่าเงินมันพอหรือเติมเงินอีกนิดหน่อย

แล้วเดี๋ยวต้องหารือกับเพื่อนของนายอานัทอีกทีนึงว่า
อ๊ะอย่างนี้จะช่วยเหลือนายอานัทได้ยังไงต่อไป

ยังไงพี่อานัทหรือว่าชาวประมงท่านอื่นนะครับ

ขอให้ฟังและเชื่อคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา
เพราะว่านอกจากท่านจะรักษาชีวิตแล้ว
ท่านจะรักษาอุปกรณ์ทำมาหากินที่ท่านรักด้วยก็คือเรือประมง
ไม่งั้นออกไปเนี่ยเกิดความเสียหายนะฮะนะครับ

แต่ว่าดูไว้ก่อนเรื่องความปลอดภัยเอาไว้ก่อนครับ